คุณผู้ชมคะกลับมาดูคดีนี้ค่ะยังเป็นคดีใหญ่ของคนไทยแล้วก็ประชาชน
รวมทั้งไทยรัฐทีวีเองก็มีการเกาะติดเรื่องนี้
คือเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กมีการเปิดกล้องวงจรปิดไปแล้ว
หลายอย่างที่ตำรวจได้มีการให้การไป
บางข้อมูลก็มีการให้การเท็จ
ข้อมูลก็เหมือนกับมีการให้การขัดแย้งกันกับภาพวงจรปิด
เช่นเดียวกันกับท่านนี้นะคะผู้กำกับสนพญาไทค่ะ
วันนี้มีการถูกเรียกให้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พบว่ามีการให้การกับตำรวจเท็จ
หรือว่ามีการให้การไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกับหลักฐานวงจรปิดที่บ้านของกำนันนก
รวมไปถึงวงจรปิดที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็มีการเชิญตัวแล้วก็เรียกตัวผู้กำกับสนพญาไทนี่
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะเรื่องของการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือตัวตำรวจที่บาดเจ็บคือพันตำรวจโทวสิน
แล้วก็ตำรวจที่เสียชีวิตก็คือสารวัตรสิวจากงานเลี้ยงของกำนันนกในพื้นที่นครปฐม
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะผู้กำกับสนพญาไทย
ท่านอ้างว่าท่านเนี่ยให้การช่วยเหลือสารวัตรสิว
แล้วก็พันตำรวจโทวสินที่โรงพยาบาลนะคะทีนี้ท่านก็เปิดเผยว่า
เหมือนกับมีการให้ปากคำเนี่ยตามข้อเท็จจริงไปแล้ว
คือวงจรปิดเหมือนไม่มีภาพท่านปรากฏ ภาพที่บิ๊กโจ๊กเอามาเปิดวันก่อนหน้านี้นะครับ
ในบ้านงานที่มีการจัดงานเลี้ยงเนี่ยไม่ได้เห็นท่านในวินาทีที่ได้มีการช่วยเหลือ
สารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรศิวกรแล้วก็รองผู้กำกับวสิน
แต่ว่าจะไปปรากฏตัวที่โรงพยาบาล แล้วท่านเองก็เป็นหนึ่งในตำรวจ
ที่โดนเรียกมาสอบอย่างต่อเนื่องแล้วก็สอบเครียดด้วยนะฮะ
ใช่ ค่ะ ซึ่งท่าน ก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านช่วยนะ
แล้วก็ขับรถตามประกบออกไปเลยกับรถคนเจ็บนั่นแหละ
แต่แค่ว่าไปหลงอยู่ประมาณสักแปดนาทีถึงมาถึงโรงพยาบาลทีหลัง
ก็คือรถที่มาจอดทีหลังแล้วก็เดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ให้ข้อมูลให้ปากคำอย่างละเอียด
บางข้อมูลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไม่ได้เพราะบอกว่าอยู่ในสำนวนไปหมดแล้วให้สัม

แต่ว่าบางข้อมูลยอมเปิดปากเล่าให้กับนักข่าวฟังได้บ้างนะฮะ
ใช่ค่ะและท่านก็ยังคงยืนยันว่าท่านเองให้การช่วยเหลือสารวัตรสิวจริง

ทีนี้ท่านยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะคุณผู้ชม
ท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยขณะที่อยู่ในงานเลี้ยงเนี่ย
ได้มีการเห็นในช่วงเกิดเหตุคือเห็นนาทีที่สารวัตรสิวเนี่ยถูกยิง
โดยภาพที่ตัวผู้กำกับสนพญาไทเห็น
ท่านบอกว่าตัวท่านเนี่ยเห็นว่านายหน่องท่าผา
เดินมุ่งตรงปรีเข้ามาที่ตัวสารวัตรสิว
จากนั้นได้ยินเสียงปืนนัดแรกปั้ง

ตัวผู้กำกับสนพญาไทเองเนี่ยตอนแรกคิดว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ทีนี้จู่ห่างมาไม่กี่นาทีนะคะ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นอีกห้านัดแล้วเงียบไป

เบ็ดเสร็จเนี่ยเสียงดังคือเสียงปืนเสียงกระสุนปืน
มีการยิงปืนอีกเจ็ดนัดด้วยกัน
ตัวท่านเองบอกว่ามองไปจังหวะนั้นเนี่ย
ช่วงจังหวะที่มีการยิงปืนนัดที่หกที่เจ็ดเนี่ย
เห็นว่ามีการใช้อาวุธปืนคือเป็นปืนกล็อกอะนะคะ
ยิงที่ตัวสารวัตรสิวค่ะ
โดยฝีมือของหน่องท่าผานี่แหละเป็นคนยิง
จนกระทั่งเห็นวินาทีชีวิตของสารวัตรสิวกำลังจะตกลงจากเก้าอี้
จากนั้นเองผู้กำกับสนพญาไทท่านยังบอกด้วยว่า
ตัวท่านเองเนี่ยเหมือนกับมีตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงลูกน้องอะนะคะ
คือดาบตำรวจชนานัทพยายามที่จะตะโกนมาบอกว่านายนายพี่สิวโดนยิง
นายนายพี่สิวโดนยิงก็คือสารวัตรสิวโดนยิง
ก่อนที่เหมือนกับตัวผู้กำกับสนพญาไทย
จะมีการสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปลากตัวออกมา
แล้วก็นำรถพยาบาลเข้ามาเพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ก็คือให้ไปเอารถมาเตรียมพร้อมแล้วก็รับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ

นำตัวสารวัตรสิวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
แล้วก็กระบะเนี่ยส่งรองผู้กำกับวสิน
และภาพก็จะไปปรากฏที่โรงพยาบาล

และท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยตามไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
เพราะหลงแปดนาทีพลขับเลี้ยวผิด

ผิดก็เลยตามไปถึงโรงพยาบาลช้าไปหน่อย
แต่หลักฐานเนี่ยจุดที่รถไปเลี้ยวผิดตรงจุดนั้น
มีการกลับรถเพื่อจะตามไปที่โรงพยาบาลเนี่ย

ยังไงก็สามารถยืนยันได้ว่าท่านช่วยเหลือจริงนะ
และเห็นว่าต้องการจะขอแก้ข่าวด้วยใช่ไหมเมื่อวานนี้

แล้วท่านก็ย้ำว่าผู้กำกับเบิ้ม

แต่นัดที่ห้าตอนที่เว้นสองวิมันยิงอีกสองอะ

เราก็บอกเฮ้ยล่า

ทีนี้มันจะมีตัวบุคคลที่ภูมิกับสนพญาไทเนี่ย

ก็คือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาดาบตำรวจชายนัท
แล้วก็ดาบตำรวจสลาวุฒิวันนี้ก็ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะ
หลังปรากฏภาพที่มีการช่วยเหลือสารวัตรสิว
แต่ทีนี้หลังจากที่มีการสอบปากคำเนี่ยค่ะ
คือเป็นช่วงนาทีที่มีการบันทึกภาพเอาไว้ขณะที่มีการสอบปากคำดาบตำรวจทั้งสองนาย
ทีนี้หลังจากมีการให้การเสร็จเรียบร้อยดาบตำรวจทั้งสองนายเนี่ย
ยังคงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคดีนี้นะคะคดีที่มีการสังหารตำรวจ
แล้วก็คดีที่มีการจัดเลี้ยงบ้านกำนันนกเนี่ยเบื้องต้นมีรายงานว่า
มีตำรวจทั้งหมดหกนายที่ให้การช่วยเหลือสารวัตรสิวนะคะ
แล้วก็พันตำรวจโทวสินซึ่งท่านบาดเจ็บจากงานเลี้ยงถูกยิง
ก็มีการนำเรื่องนี้คดีนี้คือคดีของตำรวจหกนายมาพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ
ประกอบกับกล้องวงจรปิดหลักฐานต่างๆที่ได้มาซึ่งหกนายนี้แบ่งเป็น
ตำรวจทางหลวงห้านายแล้วก็เป็นตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสะยายสมอีกหนึ่งนาย
สำหรับตำรวจทางหลวงห้านายที่ปรากฏหน้าจอนะคะคนแรกค่ะ
ถัดมาคือดาบตำรวจชนานัทนะคะ วุฒยากร แล้วก็ดาบตำรวจสลาวุธเชียงทอง
จ่าสิบตำรวจทศพลแซ่อึ้งจ่าสิบตำรวจเมธิศกรพันธ์ศรีจันทร์
และก็ตำรวจอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะยายสม
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธ์นะคะ
ส่วนตำรวจอีกท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์เนี่ยนะคะ
ท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามสพเมืองนครปฐม
แต่เหมือนกับนอกจากช่วยคนเจ็บแล้วเอ้า
ทำไมเหมือนกับมีภาพว่าไปคุ้มครองกำนันนกขณะหลบหนี
ที่มีตำรวจทางหลวงอยู่ในเครื่องแบบขับนำขบวนกำนันนกไป
ในลักษณะของอำนวยการ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการหลบหนีของกำนันนก
ก็คือภาพนี้นั่นเองดังนั้นก็เลยคาดว่าร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์เนี่ย
น่าจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาผิดมาตรา
หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ตอนแรกมีการแบ่งกลุ่มสามกลุ่มใช่ไหมชมพู่คุณผู้ชมครับ
ที่บิ๊กโจ๊กแถลงก็คือกลุ่มตำรวจที่ช่วยเหลือตำรวจที่โดนยิง
สองคือกลุ่มตำรวจที่ช่วยเหลือกำนันนกแล้วก็นายหน่องในการหลบหนี
สามก็คือกลุ่มตำรวจที่พอได้ยินเสียงปืนแล้วก็หนีแตกกระเจิงเพ่นแนบเลย
แต่ว่าต่อมาเนี่ยครับก็มีการซอยย่อยแบ่งเป็น ห้า กลุ่มแล้วตอนนี้
ตอนนี้แบ่งห้ากลุ่มก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือกลุ่มหนึ่ง
ก็คือกลุ่มตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ก็มีสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรศิวกรแล้วก็มีผู้กำกับเบิ้มนี่คือกลุ่มแรก
กลุ่มที่สองคือตำรวจที่ช่วยเหลือตำรวจที่โดนยิง
กลุ่มที่สามคือตำรวจที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี
และนอกจากนี้ก็มีกลุ่มตำรวจที่หนีแตกกระเจิงเป็นกลุ่มที่สี่

ใช่ครับและกลุ่มสุดท้ายจริงแล้วใช้คำว่ากลุ่มมันก็อาจจะยังแปลก
ลกเพราะว่ามีแค่นายเดียวก็คือตำรวจที่ช่วยทั้งตำรวจที่โดนยิงและช่วยทั้งฝั่งของผู้ก่อเหตุ
อันนี้ก็จะแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม ดังนั้นเดี๋ยวต้องต้องตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่มันจะยืนยันและย้ำชัดได้มาก

เพราะว่าภาพวงจรปิดมันมีทั้งเห็นทั้งตัวบุคคลได้ยินทั้งเสียง
ล่าสุดครับประเด็นของกล้องวงจรปิดจุดสำคัญสำคัญที่กำนันนกเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าวงจรปิดมี สิบห้า กล้อง สิบ สาม กล้องเนี่ยกู้ได้ ร้อยเปอร์ ค่ะ
อีกสองกล้องเนี่ยหนึ่งในสองนี่ก็คือไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหา
ชมพู่และคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูภาพนี้หน่อย
ร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดครับให้ข้อมูลบอกว่า
เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกว่าจ้างให้ไปติดตั้งกล้องคุณภาพสูงเพิ่มเติมอีก เจ็ด ตัว
จากเดิมเนี่ยนะฮะที่สำนักงานกำนันนกเขาติดไว้แล้วแปดกล้อง แล้วเสียสอง ค่ะ
จากนั้นก็ว่าจ้างให้ไปติดเพิ่มอีกแล้วก็ไปซ่อมบำรุงให้อีกครั้งเมื่อเดือนมีนาคม
ต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับเนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบนี้ที่ไปติดนะฮะ ค่ะ
กล้องที่กำนันนกเขาเลือกดูสเปคหน่อยดีไหมว่าเป็นยังไง คมชัด สี่ ล้านพิกเซล
ก็คือต่อให้เป็นกลางคืนก็เห็นครับ ถูกต้องครับกลางคืนก็เห็นภาพบันทึกภาพได้คมชัด จับภาพได้คมชัดเหมือนกัน
จับเสียงได้ด้วย เพราะว่ามีไมค์ฮะกล้องคมชัดกลางคืน โอ้โห
มีอินฟาเรทในตัวมีไมค์บันทึกเสียง

ช่วงเวลาเข้าไปเปลี่ยนกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาบอกว่าสังเกตเห็นว่าจะมีผู้ชายผมเกลียนอยู่ในบ้านกำนันนกจำนวนหนึ่ง
แล้วคอยเดินตามเหมือนกับคอยดู
ระหว่างที่เขากำลังติดตั้งกล้องซ่อมแซมจนเสร็จ
จุดที่มีการยิงกันครับที่บอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ย
กล้องสองตัวสำคัญเนี่ยมันไม่เห็นภาพ
ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหา
อีกตัวหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าน่าจะมีการปิดสวิตช์ตั้งแต่ สิบโมงสิบหกนาทีช่วงสาย หก กันยายน
ปรากฏว่าร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดบอกว่าตรงจุดที่ยิงกัน
คือบริเวณลานกว้างตรงสระน้ำเนี่ย ค่ะ
ถ้าไม่มีการเคลื่อนย้ายกล้องนะชมพู่คุณผู้ชม
ตรงจุดนั้นจะมีกล้องอีก สองถึงสาม ตัวที่น่าจะเก็บภาพได้
เดี๋ยวลองดูภาพที่เมื่อกี้นี้ครับ
วงกลมกรอบแดงเอาไว้มีประมาณสามภาพด้วยกัน
ภาพนี้ อืม ก็คาดว่าน่าจะมีกล้อง สองถึงสาม ตัว
ถ้าไม่มีการย้ายกล้องนะน่าจะจับภาพเห็นได้
ตัวแรกหันไปที่สระน้ำจากด้านหลัง
กล้องอีกตัวหนึ่งจะหันออกมาจากหน้าบ้าน
ส่วนอีกกล้องหนึ่งจะเห็นจากมุมที่มีต้นไม้ขวางครับ
สองสามตัวนี้แหละมันน่าจะจับภาพได้อยู่ตรงบริเวณนั้น
เจ้าของร้านกล้องวงจรปิดบอกว่าปกติแล้วจะมีงานเลี้ยงกันเนี่ยบ่อยมาก
และถ้ามีการมาปิดสวิตช์จริงเฉพาะในวันนั้น
ตั้งข้อสังเกตว่ามันก็แปลกนะ
แปลกเหมือนกันนะทำไมต้องมาปิดสวิตช์ในวันนั้นด้วยล่ะ
แต่เอาล่ะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
ที่จะต้องสืบสวนสอบสวนขยายผล
และล่าสุดครับชมพู่คุณผู้ชม

พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีของกำนันนก
ได้เชิญตัวช่างจากร้านกล้องวงจรปิดแห่งหนึ่งที่นครปฐม
ซึ่งมีความชำนิชำนาญและเป็นผู้เดินสายกล้องวงจรปิด

มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
ที่ติดเอาไว้ภายในบ้านกำนันนก
ตามจุดต่างๆแล้วก็ระบบเซิร์ฟเวอร์ในการบันทึกข้อมูลนะฮะ
ตามที่มีรายงานว่าเดิมทีบ้านกำนันนก
มีกล้องวงจรปิดแปดตัวเสียไปสอง
แล้วร้านก็ไปติดเพิ่มให้อีกเจ็ด เจ็ดตัว
ข้อมูลตรงกันกับที่เจ้าของร้านเปิดใจเล่าให้ไทยรัฐทีวีฟังนะฮะ
รวมเป็น สิบห้า ตัว และมีการรองรับทั้ง
ระบบแลนและก็ระบบไร้สายเพื่อส่งภาพเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้
แล้วกล้องแต่ละตัวที่ติดนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการเคลื่อนย้ายมันน่าจะมีบางมุมที่น่าจะพอเห็นเหตุการณ์
หรือไม่อย่างไร หากมีการปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดจริงๆเนี่ยผู้ที่ไม่ชำนาญสามารถปิดเองได้หรือเปล่า ค่ะ
ตั้งคำถามนี้ไว้ก่อน หรือว่าเครื่องบางรุ่นเป็นการปิดสวิตช์
หรือดึงสายออกจากกล้องแล้วเนี่ยสามารถทำได้เองด้วยไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ช่างเนี่ยเป็นคนมาให้ข้อมูล

แต่ขณะนี้ยังไม่มีใครทราบว่ากล้องวงจรปิดสองตัว
ที่อ้างว่าไม่มีการบันทึกภาพหรือถูกปิดสวิตช์นั้น
จะเปิดภาพกู้ไฟล์ได้หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดที่แน่ชัดมีคำยืนยันและ
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบในเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยต่อไปนะฮะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะใช่ครับโดยเฉพาะจุดที่ตัวช่างติดกล้องวงจรปิด
ที่บอกว่ามันสาดไปที่สระว่ายน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ยังกู้ไม่ได้
แต่เขาก็บอกว่า สองถึงสาม ตัวน่าจะเห็นภาพนาทีเกิดเหตุ
อาจจะพอรับภาพมุมอื่นได้แหละแต่เดี๋ยวต้องรอดูว่า
วันนี้พอมาให้ข้อมูลแล้วจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะมีการแถลงวันนี้ประมาณสักบ่ายสามโมง
เมื่อวานนี้ไม่ได้แถลงตอนดึกครับขอเลื่อนมาเป็นบ่ายสามวันนี้
รอติดตามความคืบหน้าว่าจะเดินต่อไปในทางคดีนี้อย่างไรนะฮะ
เหนือจากหลักฐานกล้องวงจรปิดที่หลายคนก็เฝ้ารอว่าจะมีการกู้ได้หรือไม่
จะมีหลักฐานเพียงพอที่จะไปเอาผิดกับกำนันนกได้ไหม
ท่านให้ข้อมูลบอกว่าคดีกำนันนกท่านมั่นใจว่าหลักฐานทั้งหมด
สามารถที่จะเพียงพอในการเอาผิดกับกำนันนกได้ในโทษประหารชีวิต
ใช่ค่ะพี่คิงฐานเป็นผู้สั่งยิงสารวัตรสิว
อันนี้ท่านบอกว่าท่านมั่นใจว่าหลักฐานเนี่ยเพียงพอนะคะ
ที่จะเอาผิดกับกำนันนกในฐานะที่จะรับโทษประหารชีวิต
พลตำรวจโทจิรภพภูมิเดชค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็เปิดเผยว่า
แม้ว่าตอนนี้นะกำนันนกจะมีการถูกคุมตัวไว้ที่เรือนจำค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นแนวทางการสืบสวนเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปเหมือนเดิม
ส่วนการสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการมัดตัวให้ได้มากที่สุดเนี่ย
เพราะว่าโอ้โหถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
ในฐานะที่เป็นคนสั่งยิงเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านมั่นใจว่าหลักฐานทั้งหมดแม้ว่าบางตัวบางวงจรปิด
เซิร์ฟเวอร์ยังกู้ไม่ได้แต่มั่นใจว่าสามารถที่จะลงโทษในฐาน
ถึงขั้นโทษประหารชีวิตได้ ส่วนกล้องวงจรปิดที่ยังกู้ไม่ครบนะคะ ครับ
ท่านยืนยันว่าไม่หนักใจอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้หลักฐานที่แนวทางการสืบสวน
ได้มาทั้งหมดในขณะนี้เนี่ยมันแน่นหนาแล้วก็เพียงพอ
ที่จะบ่งชี้ไปได้เลยว่ากำนันนกเนี่ยเป็นคนสั่งยิง
คือเป็นคนสั่งให้นายหน่องท่าผายิงพันตำรวจศิวกรในงานเลี้ยง
โดยเฉพาะคำให้การของพยานประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
เหมือนกับเห็นที่มาที่ไปของอาวุธปืนเห็นพฤติกรรมการทำลายหลักฐาน
เห็นการนำเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปทิ้งเห็นการนำอาวุธปืนไปซุกซ่อนไปทิ้ง
รวมไปถึงข้อมูลหลักฐานมูลเหตุจูงใจค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สามารถที่จะเอาผิดกำนันนกได้
ให้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
นี่คือข้อมูลจากสืบสวนกลางนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมคะยังมีคำสั่งให้ชุดคลี่คลายคดีเร่งที่จะขยายผลในการตรวจสอบ
แล้วก็สอบสวนเครือข่ายธุรกิจทั้งหมดของกำนันนกด้วย ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการหัวประมูลโครงการก่อสร้างที่ปีหนึ่งเนี่ยประมูลได้สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โครงการหรือเปล่า
แล้วก็มีการเสียภาษีได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ รวมไปถึงมีการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดของกำนันนก ทั้งหมดเลยนะคะ
ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ละอย่างทรัพย์สินเนี่ยที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆได้มาได้ยังไง
ซึ่งตอนนี้ค่ะพอจะมีพยานหลักฐานบ้างแล้วแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการตรวจสอบเพิ่มเติม
อันนี้คือข้อมูลจากด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
และทางด้านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
จะมีการเรียกประชุมคณะทำงานคลี่คลายคดีนี้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
บ่ายสองโมงนะฮะท่านเพิ่งกลับมาจากภารกิจที่สหรัฐอเมริกา
แล้วลูกน้องท่านมาโดนกระทำแบบนี้
ท่านเองก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องแล้วก็ไขความกระจ่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

เพราะว่าตอนนี้ผบตรก็สั่งโอนสำนวนคดีเนี่ยให้มาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสอบสวนกลางเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของการละเว้นปฏิบัติหน้าที่เรื่องของหัวประมูลนั้น
ยังคงใช้ภูทรภาคเจ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่หลักในการให้พยานไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็สะดวกต่อการเดินทางด้วย
เรื่องนี้ยังคงมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆนะครับสลับ